มาถึงเรื่องนี้ที่ได้เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกที่แล้วนะคะ
ใครที่กำลังทานข้าวอยู่วางช้อนแป๊บหนึ่งมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดเลยอันนี้ต้องขอบคุณนะ
คือคุณตุ๊กตาเนี่ยเขามีอาการอาการของเขาก็คือเวียนหัวคลื่นไส้ตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วก็หายใจหายใจติดติดขัดคือหายใจเวลาหายใจหายใจได้ครึ่งเดียว
ต้องหายใจลึกตลอดเวลาเลยแล้วแน่นท้องกินข้าวได้น้อยกินไปนิดนึงก็แน่นท้อง
เรอเปรี้ยวแล้วก็ผายลมผายลมออกมามีแบบเหมือนกลิ่นเปรี้ยวอะนะคะลมในท้องเยอะแน่นท้องแสบท้อง
คือของพวกนี้นิดเดียวก็รู้สึกไม่สบายแล้วนะคะแต่เขาเป็นอย่างนี้จนทนไม่ไหวก็ไปหาหมอ
หมอจับเอ็กซาเรย์คุณผู้ชมดูภาพเอ็กซาเรย์เห็นก้อนขาวในท้องไหมคะ
อ่าที่เป็นเงาเงาอะ เงาเงาเนี่ยมันแน่นไปหมดเลยมันเต็มไปหมดเลยค่ะ
มันคืออะไรคุณหมอบอกว่ามันคืออุจจาระ แน่นท้องเต็มไปหมดเลยคือแทบจะไม่มี โห
คือเนี่ยอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เกิดอาการต่างนานาที่คุณตุ๊กตาเจอนะคะ
คือคุณตุ๊กตาบอกว่าปกติเป็นคนขับถ่ายดีมากนะแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาติดพันไง
คนเมืองมนุษย์ออฟฟิศก็อาจจะมีโอกาสแบบนี้ได้บางทีปวดปวดอุจจาระอยู่
แต่ว่าติดท้องถนนติดโทรศัพท์ประชุมก็อั้นบ่อยนะคะ
จนเนี่ยเกิดอาการอย่างที่บอกแล้วเธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลสมิติเวศ
หมอก็เอ็กซเรย์เป็นภาพนี้ออกมานะคะคุณหมอบอกว่านี่คืออาการอึเต็มท้อง
คุณหมอก็เลยเอ๊ะเวลานั่งถ่ายนี่ถ่ายยังไง ก็ต้องไปดูด้วยทำไมมันถึงไม่ออกมานะคะ
การอั้นหรือการนั่งถ่ายที่ไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ยมันก็มีผลด้วยเหมือนกันกับกับลำไส้นะคะ
คือเขาบอกอย่างนี้ด้วยนะนั่งถ่ายไม่ถูกสุขลักษณะ
ก็อย่างเช่นเวลาเราเบ่งออกพุงแฟบหรือหายใจออกแล้วพุงแฟบ
คุณหมอบอกอันนี้ผิด อะก็ต้องลองสำรวจตัวเองดู
ไม่เคยคิดขนาดนั้นเลยว่าตอนนั่งถ่ายตอนเบ่งพุงมันจะแฟบหรือพุงมันจะมันจะป่อง
มารถระบายได้เพราะเคยอ่านเจอของหนังสือญี่ปุ่น
เขาจะต้องมีเหมือนกับเป็นม้าเตี้ยเอาไว้วางเท้าเวลาเรานั่งชักโครก เคยเคยเจอ
คือเพราะว่าทำให้ลำไส้ยืดตรง

แล้วเอาขาวางวางบนมานั่งอันนั้นนะคะ

ก็ช่วยลำไส้ในการทำงานในการระบายออก

เรื่องพื้นฐานในชีวิตทั้งหมดใหม่เลย

แล้วมันอาจจะทำให้เรามีความไม่สบายตัว

เพราะฉะนั้นน้องตุ๊กตาบอกว่า

ต้องให้คุณหมอช่วยเราดูแลสุขภาพตรงนี้ค่ะ
ที่มันขับลมเพราะว่าท้องเรามันแน่นด้วย จ้ะ
คืออาการมันจะคล้ายคนแพ้ท้อง
แต่ว่าคือเวียนหัวขึ้นไส้แน่นท้องมีลมปวดท้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ่ายเนี่ยปกติเราก็เลยไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะปกติมากค่ะเพียงแต่ว่ามันคงคั่งค้างอยู่ข้างในจาก
คือนานมากแล้วนะคะจากช่วงที่ตอนนั้น
เราแบบปวดอยู่ตลอดแล้วก็ไม่ยอมไปอะ
ประมาณปีนึงแล้วอะคุณหมอก็ให้ยาระบายมา
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็แนะนำมาให้ทานผักเยอะๆทานผลไม้เยอะ
ทานน้ำเยอะเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะเลี่ยงของมัน อ่า
เราก็อาจจะไม่รู้ว่าที่แท้มันคือการถ่ายไม่ออก
เต็มท้องเนี่ยค่ะทีมข่าวก็ไปหาวิธี
ป้องกันไม่ให้อุจจาระตกค้างนะคะจริงเรื่องนี้ก็
จริงเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนควรจะต้องรู้นะคะ
ถ่ายให้เป็นเวลาโดย ห้าถึงเจ็ด โมงเป็นเวลาที่ดีที่สุด
เราก็ต้องทานอาหารที่มีกากใยมาก
ดื่มน้ำเยอะจะช่วยให้อุจจาระอ่อนนุ่ม
แล้วอย่าอั้นอย่ากลั้นปวดก็ให้รีบถ่ายนะคะ
หลังทานอาหารขยับร่างกายเพื่อให้ลำไส้บีบตัวและช่วยการย่อย
แล้วก็ทานอาหารที่ช่วยเรื่องของการขับถ่าย
พวกนมโยเกิร์ตนะคะผลไม้ลูกพรุนน้ำส้มน้ำมะนาว
เหล่านี้เป็นต้นเพื่อจะช่วยทำให้ลำไส้เกิดความสมดุล
แล้วก็ทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ
กลับมาดูแลสุขภาพร่างกายแล้วขอบคุณคุณตุ๊กตาด้วย

บางคนที่ไปอ่านหนังสือมาเจอบอกกินอาหารที่มีกากใยแล้วจะถ่ายสะดวก
แต่ถ้าคุณเคี้ยวไม่ละเอียดมันก็ไม่ได้ช่วยคุณถ่ายสะดวกนะฮะ
ฉะนั้นอาหารทุกอย่างท่านต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ